ไปที่อื่นต่อเลยไปดูเจ้าแม่ตะเคียนทองหน่อยตอนนี้ชุดเจ้าแม่ตะเคียนทองเนี่ยเปลี่ยนชุดเปลี่ยนโฉมแล้วนะแล้วก็ยังคงมาให้โชคให้ลาบกับชาวบ้านเช่นเดิมค่ะ
นี่ค่ะเห็นไหมเปลี่ยนชุดใหม่แล้ว สวยงามมากๆไปหาเจ้าแม่ตะเคียนทองที่วัดศรีนวรัตน์บ้านทุ่งเซี่ยวตำบลบ้านกลางอำเภอสันป่าตองจังหวัดเชียงใหม่นะคะ สวยงามเลยทีเดียว
เจ้าแม่เปลี่ยนโฉมแล้วนะ ก่อนเนี้ยใบหน้าหุ่นเจ้าแม่เนี่ยจะดูดุดันไปหน่อยเออชาวบ้านเขาบอกแบบนี้ชาวบ้านก็เลยอยากให้มีการเปลี่ยนแปลงให้ใบหน้าเจ้าแม่ดูสวยดูหวานมากขึ้น
จากแต่ก่อนเป็นภาพเมื่อกี้ตอนนี้เปลี่ยนมาเป็นแบบนี้แล้ว

ก็หลังจากที่มีคนที่ถูกโชคถูกลาบได้โชคได้ลาบกันไปจากเจ้าแม่เนี่ย
เขาก็นำเครื่องทรงเครื่องชุดต่างมาแก้บนนะคะ
มาเปลี่ยนโฉมให้กับเจ้าแม่ทั้งสี่ใหม่แบบนี้ทั้งหมดเลย
ซึ่งเจ้าแม่ทั้งสี่ก็มีชื่อตามนี้คุณผู้ชมเจ้าแม่ศรีสุวรรณเจ้าแม่ศรีสังวานเจ้าแม่ปารตีและเจ้าแม่ศรีสุดา
ที่นี่เราเล่าให้ฟังกันบ่อยมากนะคะตอนนี้เปลี่ยนชุดเปลี่ยนเครื่องแต่งกายให้กับเจ้าแม่อย่างสวยสดงดงามแล้ว
แล้วก็ยังมีชุดที่นำมาถวายอีกจำนวนมากนะจัดเตรียมไว้ในตู้ด้วยสำหรับรอให้มาสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันไปนะคะ
เจ้าแม่ตะเคียนทองถือว่าเป็นตะเคียนทองที่ชาวบ้านเนี่ยเขาเชื่อแล้วก็ศรัทธามากเลยนะคะ
ด้วยความศักดิ์สิทธิ์ของเจ้าแม่เขาบอกว่ามีคนเคยได้โชคได้ลาบจากการขอเจ้าแม่มาแล้วหลายต่อหลายคนและล่าสุดมีคนมาขอพรจากเจ้าแม่แล้วยังไงรู้ไหม ถูกรางวัลใหญ่ โอ้ ยังไงฮะ เฮ้ย
ถูกรางวัลใหญ่มาแล้วด้วยนะคะด้านคุณนันทิดาพรมได้ชาวบ้านที่วัดศรีนวรัตน์เนี่ยออกมาเปิดเผยเลยนะบอกว่าเจ้าแม่ทั้งสี่นางเนี่ยศักดิ์สิทธิ์มากเลยมีครั้งหนึ่งคนต่างหมู่บ้านนั่งรถผ่านมา แล้วเหมือนมีอะไรดลใจให้ย้อนรถกลับมาไหว้ อืม ครับ อ๋อ
ถูกจริงอะค่ะแล้วก็กลับมาถวายลิเกให้เจ้าแม่
นี่ ตอนแรกไม่เชื่อนะแต่พอฟังพี่เขาพูดมาแล้วเออมันก็มีมีโอกาสเป็นจริงอะ
ใช่ค่ะส่วนใครที่ยังไม่เคยถูกรางวัลหรืออาจจะไม่รู้วิธีขอโชคจากเจ้าแม่
เรามีเคล็ดลับมาบอก

วิธีการขอจากเจ้าแม่ตะเคียนทองทั้งสี่นางเนี่ยนะคะคุณเขาบอกว่าเวลาขอเจ้าแม่เนี่ย
ให้ใช้มือลูบนะ แบบแผ่วเบา แบบเบาแบบทนุถนอม เบา
ถ้าไปกระทุงกระทันถูถูไถแรง ขูดถู
เจ้าแม่ไม่ชอบเจ้าแม่จะเจ็บเขาว่าแบบนี้
พอถูเบาอย่างนุ่มนวลสุภาพอ่อนโยนแล้วนะคะให้ขอพรจากเจ้าแม่แล้วจะสำริดผล
นี่ชาวบ้านเขามีเคล็ดลับมาฝากด้วยนะคุณผู้ชม
ก็ย้ำนะคะชาวบ้านเขาบอกเลยว่าที่นี่ศักดิ์สิทธิ์มากจริง
เราก็บอกเคล็ดลับกันไปแล้วนะคุณผู้ชมนะ
ใครที่อยากจะไปไหว้เจ้าแม่ก็ไปกันได้ที่วัดศรีนวรัฐบ้านทุ่งเซี่ยวนะคะ
แต่ก็ย้ำคุณผู้ชมกันอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคล
ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะจ๊ะ
เพราะว่าไม่ใช่ทุกคนที่ไปแล้วเนี่ยจะถูก
บางคนไม่ถูกก็มีเยอะคนที่ถูกเราก็นำมาบอกต่อกัน
บางคนก็บอกว่าอยากให้ดิฉันให้แม่นหน่อย
ฉันก็อยากจะได้แม่นเหมือนกันไม่ใช่แค่คุณผู้ชมหรอก